ตอนนี้พวกเราหนีมาแล้ว
เขาจะต้องคิดหาวิธีเข้าไปในวัง
พูดเรื่องจีหลินปลอมตัวแต่งงานแทน
กับเรื่องฐานะหยวนเป่าออกมาก่อน

จะต้องหาวิธีเข้าวัง ติดตามได้ในคู่วุ่นชุลมุนรัก ทุกวันพุธถึงศุกร์เวลา เก้าโมงครึ่งและ ห้าโมงเย็นทางไทยรัฐ